เดี๋ยวเราพาเข้าวัดกันต่อค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจะพาไปวัดอุโมง
ที่นี่เนี่ยเป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่มากนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น
อุโมงพุทธธรรมพุทธสถานแห่งเดียวของเมืองไทยด้วย
ใช่ค่ะเป็นวัดอุโมงนะคะตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพอำเภอเมือง
ห่างไปจากตลาดพยอมค่ะถ้าเกิดว่าเราจะวิ่งไปจากตลาดพยอมเนี่ยนะ
ต้องวิ่งผ่านสี่แยกคลองชนรับประทานด้านหลังมเชียงใหม่ไปประมาณห้าร้อยเมตร
เข้าซอยทางด้านซ้ายมือไปอีกประมาณสองกิโลเมตรก็จะเจอวัดแห่งนี้นี่แหละค่ะ
ภายในวัดนะคะจะมีป้ายบอกสถานที่ที่ชัดเจนไม่ต้องกลัวหลงเลย
เดินจากปากทางเข้ามาด้านในประมาณห้านาทีก็จะพบกับไฮไลท์ของวัดนั่นก็คือ
อุโมงค่ะ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยพญากือนานะคะ
โดยมีอุโมงทั้งหมดสี่ช่องมีทางเดินเชื่อมกันติดต่อกันตลอดเลย
ช่องแรกจะอยู่ด้านหน้าส่วนอีกช่องหนึ่งจะอยู่ด้านหลังค่ะ
แห่ไปเที่ยวไปชมความสวยงามของโบราณสถานที่นี่กันเยอะมากเลย

เพื่อเป็นพุทธสถานแห่งเดียวในไทย

แต่ละอุโมงนะคะจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่แตกต่างกันออกไป
แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ
คาดว่ามีอายุประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีเลยทีเดียว
หลากหลายลวดลายหลากหลายเรื่องราวนะคะ
อย่างเช่นลายหงจีนลายนกยูงนกกระสาดอกโบตันลายบัวเป็นต้นนะคุณผู้ชม
แต่ในปัจจุบันนะคะมันค่อนข้างที่จะเลือนแล้วอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เหลือเพียงไม่กี่จุดเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นได้นะคะ
ซึ่งจิตรกรรมลักษณะนี้จะแตกต่างจากวัดอื่นที่จะเล่าเรื่องทางพุทธประวัติ
แต่จิตกรรมที่วัดอุโมงมันจะเป็นลวดลายต่างซ้ำไปซ้ำมานั่นเอง
นักท่องเที่ยวจึงมักมาเดินชมความสวยงามของภายในอุโมงที่วัดแห่งนี้
ศิลปกรรมล้านนานี้นะคะสันนิษฐานว่าสร้างประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบค่ะ
บริเวณโดยรอบมีความสวยงามด้วยต้นไม้มีความชะอุ่มเขียวขจี
แล้วก็ร่มเย็นมากมีแม่กไม้นานาพันธุ์โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน
มอสสีเขียวเนี่ยมันจะขึ้นปกคลุมบริเวณรอบตัวเจดีแล้วก็ด้านนอกของอุโมง
ทำให้ที่นี่สวยงามมากเป็นความสวยงามตามธรรมชาติ
ก่อนที่เราจะเห็นด้านในคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าทางเข้าอุโมงมันจะเขียว
นั่นแหละเป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ
หากใครสนใจอยากมาเที่ยววัดแห่งนี้ก็มากันได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
อย่าลืมแวะมาสักการะค่ะมาไหว้พระมาชมความสวยงามของโบราณสถานพุทธสถานแห่งเดียวในไทยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอันซีนเลยทีเดียวมาชมความสวยงามความร่มรื่นที่วัดอุโมง
รับรองเลยว่าคุณจะได้ความสงบของจิตใจกลับบ้านไปแน่นอน
แล้วก็สวยดีนะ ค่ะไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเหมือนได้ผจญภัยไปด้วย อะไรที่หาชมยากๆนะ ถูกต้อง